เปิดโลกเศรษฐกิจได้นำเสนอเรื่องของการเตือนภัย
กับภัยที่มากับธุรกรรมทางการเงินไปแล้ว
แต่ว่าสัปดาห์นี้มีคำแนะนำเรื่องของ
แนวทางการปฏิบัติในการทำธุรกรรมทางการเงิน
เป็นแนวทางให้คุณผู้ชมนั้นนำไปปฏิบัติอย่างถูกต้อง
ติดตามพร้อมกันจากบรรยายงานของคุณมาซิรีกล่อมแก้วครับ
สามารถทำได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น
และไม่ใช่แค่ทำได้เพียงฝากถอนเงิน
และตรวจสอบยอดบัญชีเงินฝากเหมือนในอดีต
ปัจจุบันยังสามารถชำระค่าสินค้าและบริการ

หรือจะซื้อกองทุนก็ได้ค่ะ
บริการธนาคารทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
จริงๆการรับรู้การใช้ประโยชน์ของลูกค้าเนี่ยเกิดขึ้นมาระยะหนึ่งแล้ว
ผมว่าณวันนี้เป็นที่รับรู้และเข้าใจของคนมาเยอะแล้วนะครับ
ซึ่งเราก็เห็นว่าการใช้อินเทอร์เน็ตก็เป็นที่รับรู้จากการขยายตัวของบริการทางด้านโทรคมนาคมนะครับ
สิ่งที่ผู้บริโภคทางการเงินเองต้องเตรียมตัวและต้องเข้าใจก็คือว่าเราเองก็ต้องให้ความใส่ใจเรื่องความปลอดภัยต่างๆแลกกับความสะดวกที่เราได้รับมาเหมือนกัน
ทำธุรกรรมได้ง่ายแล้ว ผู้ใช้ยังจำเป็นต้องใช้อย่างระมัดระวัง เพื่อป้องกันการโจรกรรมจากมิจฉาชีพ
ไม่ควรใช้รหัสที่เดาง่ายจนเกินไป เปลี่ยนรหัสส่วนตัวเป็นระยะระยะ ซึ่งธนาคารเองได้เพิ่มความปลอดภัยในการใช้บัตรให้ผู้บริโภค

ที่จะช่วยป้องกันการโจรกรรมข้อมูล
หรือสกิมมิ่งจากมิจฉาชีพได้มากขึ้น
หากทำธุรกรรมผ่านสมาร์ทโฟน
นอกจากจะดูแลไม่ให้ผู้อื่นเข้าถึงแอปพลิเคชันการเงินที่เป็นส่วนตัวแล้ว
ยังต้องระวังเรื่องการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
หรือเปิดเว็บไซต์ที่ไม่น่าเชื่อถือ
เพราะอาจจะนำไปสู่การถูกโจรกรรมข้อมูลได้
บางทีอาจจะเกิดลักษณะนี่เราไป jailbreak เครื่องของเราเองนะครับ
แล้วเข้าไปบางเว็บไซต์ที่มันไม่เหมาะสมต่างๆนะครับ

แล้วเราก็รับไวรัสต่างๆที่มาจากเครื่องเหล่านั้น

เพราะฉะนั้นการทำงานของไวรัสสมัยใหม่เนี่ย
มันก็มันมีความแยบยนต์มันมีการทำงาน
เพราะฉะนั้นมันก็สามารถจะหลอกลวงเรา
ให้เข้าไปบางหน้าจอที่มันรู้สึกคล้าย
แล้วเราก็เผลอตัวให้รหัสให้พินต่างๆ
ผู้บริโภคเองสามารถเรียนรู้วิธีป้องกันตัวเองได้
จากหน้าเว็บไซต์ของธนาคารต่าง
ที่จะบอกวิธีการใช้งานให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพ

หรือสอบถามโดยตรงกับผู้เชี่ยวชาญ
ที่สามารถให้ความรู้ได้ที่สาขาธนาคาร
เพื่อความปลอดภัยในการทำธุรกรรมทางการเงินค่ะ